ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะฮะ
โดยเฉพาะที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนอกจากเด็กที่เสียชีวิตแล้ว
มีเด็กที่บาดเจ็บด้วยนะครับ วันนี้เด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ที่ได้รับบาดเจ็บและต้องอยู่ห้องไอซียู
วันนี้มีข่าวดีน้องออกจากห้องไอซียูได้แล้วนะครับ
ย้ายไปอยู่ห้องพิเศษนะครับคุณแม่บอกว่า
น้องเนี่ยวันนี้ตื่นมานี่ก็ร้องงอแงเลยบอกหิวนมนะฮะ
ไม่ยอมดื่มนมที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเอามาให้เพราะว่าเขามีนมรสโปรดของเขาอยู่
คุณแม่ต้องไปหามาให้ดื่มนะครับซึ่งถ้าถือว่าอาการโดยรวมเป็นยังไงเนี่ย
คุณแม่บอกว่าลูกชายอาการฟื้นตัวเร็วมาก รักษาอาการในห้องไอซียูโรงพยาบาลหกวัน
คุณหมอบอกว่าอาการดีขึ้นออกจากห้องไอซียูได้แล้วนะฮะ
ตอนนี้ไปอยู่ห้องพิเศษนะครับเดี๋ยวดูอาการอีกระยะหนึ่ง
ถ้าดีขึ้นกว่านี้เนี่ยจะย้ายไปอยู่วอร์ดของเด็กแล้ว

ร้องดังมากเลยค่ะตอนตอนเช้านี่มายืนฟังอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องค่ะ
ตอนที่คุณหมอบอกออกมาบอกว่าให้แม่ไปซื้อนม

เพราะว่าหมอบอกว่าเมื่อคืนนี้น้องก็ตื่น
ตื่นแล้วก็บอกว่าหิวหิวหิวนม
ก็ดีใจมากค่ะที่ลูกแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆก็
คุณหมอมันก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
ทางครอบครัวของหนูน้อยวัยสามขวบคนนี้ก็ใจชื้นขึ้นหน่อย
แต่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกครอบครัวหนึ่งมีเด็กชายอายุสี่ขวบนะครับ
นี่ก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันนะครับ
แต่อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้สามารถขยับตัวได้แล้วแต่ยัง
พูดไม่ได้นะฮะเนื่องจากมีอาการสมองบวมน้องถูกทำร้ายที่ศีรษะ แผลเนี่ยมันลึก เส้นเลือดขาดนะฮะ
ทางคุณแม่บอกตอนนี้เป็นห่วงลูกนะฮะ
ก็ยังนอนไม่หลับมาเฝ้าที่โรงพยาบาลกันทุกวันนะครับ
คุณหมอบอกว่าถ้าอาการดีขึ้นเดี๋ยวจะต้องส่งตัวต่อนะครับ
ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ
ก็ขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะคะ